ช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปคุณผู้ชมจะได้ยิ้มแล้ว
เพราะมีแต่ข่าวแบบสบายน่ารักมาฝาก

หมาตัวนี้เขาเป็นขาประจำของตลาดเลย

ทุกครั้งที่มีการเปิดเพลงชื่อว่าเพลงกว้านพยาวเนี่ย
เจ้าเจี๊ยบมันจะลูกคอมันจะมันจะร้องเพลงให้ฟังด้วย
ลูกคอองอย่างนี้นะไป

หน่อยครับ

ถ้าเหมือนผมก็คงอ่านข่าวต่อไม่ได้
ต้องไปอยู่พยาวกับเจ้าเจี๊ยบแล้วนะฮะ
เพราะว่าทันทีที่มันได้ยินเพลงกว้านพยาวของคุณสุรพลสมบัติเจริญนะ

ตามทุกครั้งเลยนะจนกลายเป็นเรื่องชินหูชินตาของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่
ไปตลาดนี้ได้ฟังได้ยินได้เห็นมันก็อมยิ้มมามันคงจะแบบ
รำคาญหรือเปล่าหรืออยากร้องด้วยหรือว่าปวดหูหรือเปล่า
เป็นคลื่นพอคลื่นเสียงบางคลื่นเสียง
เดซิเบลบางอย่างที่หมาเขารับไม่ได้นะ

เป็นหมาตัวเมียครับนอนอยู่ใต้แผงขายเครื่องเสียง

เป็นร้านขายเครื่องเสียงของนายอดุล

นะเขาก็ขายเครื่องเสียงกันตลาดสดพยาวอาเขต
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ

ชื่อว่าชื่อเจ้าเบิร์ต

เดี๋ยวคนข้างผมจะสะดุ้ง สะดุ้ง
จริงแหละ เออเจ้าเจี๊ยบมีพี่น้องชื่อเจ้าเบิร์ต

พี่น้องสองตัวนี้ก็นิสัยดี

กลางวันก็จะนอนใต้แผงตอนเช้าก็จะออกไปวิ่งเล่นทุกวัน

คุณอดุลเขาบอกว่าวันหนึ่งลูกค้าสูงวัย

ก็เลยเปิดเพลงนี้ลูกค้าสูงวัยชอบเพลง

แต่แค่อินโทรขึ้นมาเจ้าเจี๊ยบที่นอนอยู่

ตั้งแต่โอโอเนี่ยมันหอนเลย
แล้วก็คลอไปจนกว่าจะจบเพลงนะฮะ
ปกติเขาก็เปิดเพลงสารพัดเพลง

เจี๊ยบไม่เคยหอนนะคุณมันไม่เคยหอน

เป็นเพลงกว้านพยาวเนี่ย
มันจะหอนเพลงอื่นของคุณสุรพล

แต่ถ้าเป็นเพลงกว้านพยาวมันจะหอนทุกครั้ง
คลอไปทุกเพลงตลอดเพลง

สัตว์นำโชคเพราะตั้งแต่มันมานอนใต้แผงอะ

ทุกวันเลยอยากจะเลี้ยงดู
ก็เลยเลี้ยงมันต่อไปให้ข้าวให้น้ำ

นะครับ แล้วทำไมตอนเจ้าเบิร์ตจะต้องหันมาสบตาพี่ด้วย
กลัวเอ้าเก้าอี้ผมก็ต่ำลงต่ำลง
ประมาณว่าก็เกรงใจพี่เบิร์ตไง
ว่าอะไรน่ารักเนี่ยมักชื่อเบิร์ตเสมอ

เพลงนี้มามาถึงร้องตาม กวานพยาวนะ